คุณผู้ชมครับกรณีสาวน้อยน่ารักคนหนึ่ง
ได้มีการบอกต่อในโลกโซเชียล
บอกว่าถ้าเจอน้องนะบอกกลับมาหน่อย
อย่าตีน้องนะน้องเขาน่ารัก

ตามหาน้องน้องที่ว่านะฮะก็คือสัตว์เลี้ยง
แต่ไม่ใช่สุนัขไม่ใช่แมวนะฮะ
แต่เป็นงูตัวสีดำสนิทความยาวเกือบหนึ่งเมตร

ไม่ใช่งูพิษไม่ใช่งูเห่า
ถ้าเจอตัวช่วยส่งกลับมาหรือว่าบอกต่อกันมาหน่อย

สาวน้อยคนนี้โพสต์อีกหนึ่งคลิป
บอกว่าเจอตัวแล้วไอ้เด็กดื้อ

นี้ก็เป็นชั้นหนึ่งค่ะก็นี่เป็นชั้นหนึ่งก็หลบอยู่หลังอันนี้สังกะสีพอเปิดสังกะสีออกมาก็อยู่ข้างหลังเลย อืมก็ เขามาแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาแจ้งบอกว่าเห็นเห็นหางเลยคิดว่าใช่

พอมาเปิดดูก็เจอแล้วเรียบร้อย

ดีใจดีที่แมวไม่ไล่กัดนะคะ
สาวน้อยคนนี้เขาโพสต์เมื่อวานนี้บอกว่าโอ้เดือดร้อนกันทั้งโซเชียลเลย

งูน้อยแสนรักของเธอนะครับคือเจ้าเมิร์กนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้อยคนนี้ก็โพสต์ว่า
เลี้ยงของเธอหนีออกไปจากบ้านซอยศาสนาเขตพญาไทยกรุงเทพ
หากใครพบเจอน้องงูสีดำตัวใหญ่ประมาณเท่าหลอดไฟยาวประมาณหนึ่งเมตร
ไม่ใช่งูพิษไม่ใช่งูเห่าโปรดอย่าตีน้องหนูกลัวเหลือเกินว่าจะโดนตีไง
โชคดีนะเจ้าน้องศรีนวลเนี่ยไม่ตะคุบเอานะตอนไปเจอด้วย
นวลคือแมวใช่ไหม คือเนี่ยเธอก็เมื่อวานเธอโพสต์คลิปนี้นะครับ ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าเจอตัวแล้วนะฮะแล้วก็ คืองูหนีออกจากบ้าน
ทำกับดักงูเสร็จจริงเธอทำกับดักงูไว้นะ
กำลังจัดวางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วอยู่เจ้าหน้าที่หอพักก็โทรมา
บอกว่าเห็นหางดำไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าให้ลงมาดูด่วนเลย
เธอก็เลยรีบวาบลงไปเลยพอลงไปดูเสร็จก็ถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกเจ้าแมวสีนวลเมื่อกี้ มันนั่งจดจ้องหางอะไรสีดำไม่รู้
ซึ่งจริงแล้วเจ้าแมวตัวนี้นะถ้าเจอหนูนะมันตะคุบทันที
แต่คราวนี้มันเจอตัวอะไรกันแน่ทำไมมันถึงไม่ตะคุบทันที
มันจดจ้องแบบว่ากล้ากลัวกลัวอยู่
ท้ายที่สุดพอเป็นหางสีดำโผล่ออกมาแบบนี้และสาวน้อยคนนี้ก็เลยรีบลงไปดู
เจ้าเมิร์กของฉันเองนะก็เลยจัดการเลยด้วยความคุ้นเคย
ในการที่จะนำตัวเจ้าเมิร์กกลับไป
อย่าปล่อยให้หลุดมาอีกนะลูกนะเพราะว่าคนที่เจอเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่ากลัวเห็นดำแบบนี้ก็เกือบจะตีมันแล้วเหมือนกัน
เอาจริงเป็นเราเราเห็นเราก็กลัว
คือบางทีก็แยกแยะไม่ได้หรอกว่ามีผิดไม่มีพิษนะ
แต่ผมเห็นนะคือเพื่อนรุ่นน้องผมก็เลี้ยงงูพันธุ์นี้เยอะเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าสีดำสนิทของมันสีดำคลับแล้วคุณขนลุกใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าราคาอยู่ที่หลักพันนะถ้าขายทำท้องตลาดบางตัวโตเต็มวัย

แล้วก็หลายคนก็มาซื้อไปเลี้ยงดู
เขาบอกมันเชื่อง มันเชื่องมันไม่กัด

สักตัวไหมคะ โอ้ดีไม่ค่ะขอตัวแต่ว่าเลี้ยงแล้วก็ต้องดูดีๆด้วย
เพราะว่าถ้าหลุดไปแบบนี้เนี่ยชาวบ้านตกตกใจนะ
บางคนนึกว่าเป็นงูเห่าบางคนนี่ช็อกตายได้นะเพราะบางคนกลัวงู